เหตุการณ์นี้อันตรายจริงครับเพราะมีผู้ชายจู่ฮะเอาปืนไป
แล้วไปยิงผัวเมียเจ้าของบ้านหรู
คนก่อเหตุอ้างว่ามึงโกงกูแล้วก็ยิงเลยฮะ

ว่ามันยิง พี่ชายโดน

มันไล่ใครอะ มันไล่แฟนหนูแฟนหนู
เจ็บแล้ว พี่ช่วยหนูเข้าบ้านก่อนได้ไหม

เข้าบ้านไป เนี่ยครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้นะครับที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
คนก่อเหตุเป็นผู้ชายครับสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีแดงน้ำเงินใส่หมวกแก๊ป เดินทางมาบ้านหลังที่เกิดเรื่อง
แล้วทะเลาะกันกับนายรุ่งทิวาเจ้าของบ้านนายรุ่งทิวาเนี่ยอายุ สามสิบ
เก้า ปี นี่คือนาทีตอนผู้ก่อเหตุเดินเข้ามาที่บ้านหลังดังกล่าวนะฮะ
จากนั้นเจ้าของบ้านเนี่ยขับรถหนีออกมาแล้วคนก่อเหตุชักปืนรัวยิงไล่หลังครับ
กระสุนเนี่ย เจาะเข้าไปตามร่างกายสี่นัด
รถขับออกไปแล้วไปจอดขอความช่วยเหลือห่างจากบ้านเนี่ยเกือบเกือบหนึ่งกิโลเมตร
ในขณะที่เมียเจ้าของบ้านชื่อว่าคุณกุญชพัฒน์อายุ สามสิบเก้า ปีเหมือนกัน
วิ่งหนีตายออกมาแล้วสภาพคือเลือดเต็มหน้าเลยครับ
คนก่อเหตุใช้ปืนตบไปที่หัวของเธอทำให้เธอหัวแตก
และยิงไล่ตามหลังอีกต่างหากกระสุนเนี่ยโดนเข้าไปที่ขาข้างซ้ายของเธอครับ
ชาวบ้านแถวนั้นรีบออกมาช่วยเหลือแล้วพาเธอไปซ่อนในห้องน้ำ
จากนั้นคนก่อเหตุหลบหนีไปครับ
ตำรวจสพนปลือตรวจสอบที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนขนาด สามแปดศูนย์ ตกอยู่ ห้า ปลอก
สอบสวนนางสาวกุญชพัฒน์ครับบอกว่าตัวเธอและแฟนเนี่ยกำลังช่วยดูแลหลานเล็ก

หลังจากนั้นครับคนก่อเหตุเห็นว่าชื่อนายแดง
ชื่อจริงเห็นว่าชื่อชัยเขาบอกว่าเนี่ย
นายแดงหรือในชัยเป็นแฟนของนางสาวรินเจ้าของร้านทำเล็บในห้างแห่งหนึ่ง
บุกเข้ามาที่หน้าบ้านแล้วตะโกนเลยมึงโกงกู
จากนั้นตรงมาใช้ปืนตบที่หน้าเธอแล้วชักปืนไล่ยิงครับ
ตัวเธอเองและแฟนต่างหนีตายกันอลละหม่านไปหมด
ฮะ เขาหาว่าหนูไปโกงเงินเขามาแต่หนูไม่ได้โก

แฟนเป็นสามีของคนชื่อลิน

แล้วเขาก็เจาะจงทำร้ายแต่แฟนแต่แฟนหนูไม่รู้เรื่องไง

อันนี้เราโดนปืนใช่ไหม โดนปืนค่ะ
โดนปืนค่ะ
เช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวเดินทางลงพื้นที่

ในที่เกิดเหตุก็ยังมีกองคราบเลือดอยู่เลยนะฮะ

ช่วงเกิดเหตุได้ยินเสียงคนร้ายโวยวาย
บอกว่าถูกคนบ้านหลังนี้โกงไปเป็นล้านเลย
แล้วคนก่อเหตุพยายามบังคับให้สองผัวเมียขึ้นรถเก๋ง

เสียงปืนดังมาจากในบ้านประมาณ สองถึงสาม นัด
แล้วมีเสียงปืนไล่ยิงตามหลังอีกฮะ
ส่วนผัวเมียเนี่ยวิ่งหนีตายกันหลบกระสุนกัน
ความคืบหน้าทางคดีศาลจังหวัดพัทยาออกหมายจับในชัย
อายุ หกสิบ ปีผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ
ในข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
และความผิดตามพรบออาวุธปืนครับ
ตำรวจนั้นอยู่ระหว่างการตามล่าตัวให้มามอบตัวนะฮะ

ส่วนปมเหตุนั้นตำรวจสืบสวนสอบสวน

นายชัยเนี่ยเขาแค้นที่ถูกผัวเมียคู่ดังกล่าวนั้นชวนให้ลงทุน
อ้างว่าลงเงินร่วมหุ้น หนึ่งหมื่น บาท
ใน สิบห้า วันจะได้เงินตอบแทน
นายชัยลงเงินลงขันไปประมาณสี่แสนครับ
แต่ไม่เคยได้ผลประโยชน์ตอบแทนตามที่ถูกกล่าวอ้างเลยสักนิดเดียว
ก็เลยโมโหแล้วมาก่อเหตุขึ้น
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมหรือคำชี้แจงเพิ่มเติม